ส่วนที่สมุทรประการนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว
อดีตทหารเรือวัยเจ็ดสิบปีมาอีกแล้วข่าวเกี่ยวกับอดีตทหารเรือเนี่ยนะคะ
อดีตทหารเรือรายนี้ใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนบ้านของตัวเองเสียชีวิตปมเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจตั้งไว้สองสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการยืมเงินกันแล้วไปทวงแล้วไม่คืน
ส่วนสองชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุไปแอบชอบลูกสาวของผู้ตาย
และลูกสาวของผู้ตายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองและฝ่ายหญิงเขาไม่เล่นด้วยก็เลยโกรธเนี่ยนะคะ
เอาเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะไปตามหาสาเหตุเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่หน้าร้านขายของชำค่ะ
ในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรประการตำรวจได้รับแจ้งไปเลยค่ะ
นี่สิ่งที่เจอกองเลือดปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งปลอกตกอยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้บาดเจ็บตอนแรกเป็นผู้บาดเจ็บก่อนนะคะ
ถูกยิงที่เหนือราวนมหนึ่งนัดอาการสาหัส
หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึง
ชาวบ้านก็ช่วยเจ้าหน้าที่พาผู้บาดเจ็บเอาขึ้นรถซาเล้งไปส่งโรงพยาบาล
ถามว่าทำไมต้องขึ้นรถซาเล้งล่ะเพราะว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นถนนแคบ
รถเข้าไปไม่ได้ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะ
แต่สรุปสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อค่ะ
นายชายาเปลี่ยนสีอายุห้าสิบปี ไปสอบถามชาวบ้าน
ใกล้จุดเกิดเหตุนะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายทองดีคงเป็นสุขอายุเจ็ดสิบปี
เป็นอดีตทหารเรือและรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
เพราะว่าอยู่ในชุมชนเดียวกันลักษณะคือเป็นเพื่อนบ้านกัน
ส่วนถามถึงสาเหตุเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
ก็รู้มาเหมือนกันว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุที่เป็นอดีตทหารเรือไป
ชอบลูกสาวคนเล็กของผู้ตายซึ่งอายุสิบเจ็ดปี
แต่ลูกสาวเนี่ยไม่เล่นด้วยนอกจากนี้ก็มีอีกหนึ่งข้อมูลบอกว่า
เนื่องจากผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเขาค่อนข้างสนิทสนมกัน
มีการหยิบยืมเงินกันผู้ก่อเหตุให้ผู้ตายยืมเงิน
และหลังเริ่มมีการถ่วงกันเริ่มมีการทะเลาะกัน
น่าจะเป็นสองสาเหตุมันประกอบกัน
จนกระทั่งวันเกิดเหตุทั้งคู่มาเจอกันที่หน้าร้านขายของชำ
เถียงกันก่อนค่ะหลังจากนั้นเกิดการยิงกันขึ้น
ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปนะคะตอนนี้
ไปถามลูกสาวคนเล็กของผู้ตายที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุมาแอบชอบ
ก็บอกว่ารู้นะว่าผู้ก่อเหตุแอบชอบแต่ตัวเองไม่ได้คิดอะไร
ส่วนสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของเงินก็ถามลูกสาวอีกเหมือนกัน
ลูกสาวบอกว่าก็ไม่น่าใช่จะเกี่ยวกับเรื่องทวงเงินเพราะอะไร
เพราะว่าก็รู้มาเหมือนกันว่าพ่อเนี่ยเคยไปยืมเงินเหมือนกัน
แต่รวมรวมแล้วมันไม่ถึงหนึ่งหมื่นบาทก่อนจะยิง
พ่อไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้คืนแม่ก็อยู่ในเหตุการณ์
ผู้ก่อเหตุเข้ามาหาเรื่องก่อนถามด้วยถ้อยคำหยาบคาย
มองหน้ามีปัญหาอะไรคือมีหยาบคายกว่านี้นะแต่เนื้อหาเป็นแบบนี้
หน้ามีปัญหาอะไรหลังจากนั้นยิงทันที
ยังไม่ได้รับคำตอบยิงโป้งออกไปเลยเนี่ยนะคะ
ขณะที่ลูกสาวคนโตของผู้ตายอายุ ยี่สิบสอง ปี
บอกกับทีมข่าวและขณะที่บอกเนี่ยก็คือน้ำตาไหลตลอดคือเสียใจเนี่ยนะคะ
บอกตอนนี้นอกจากเสียใจแล้วโกรธแค้นผู้ก่อเหตุมากที่มาทำกับพ่อแบบนี้
พ่อไม่เคยไปมีเรื่องกับใครและตอนนี้พ่อก็เป็นเสาหลักหาเงินให้กับครอบครัว
ไม่คิดว่าจะมาถูกยิงแบบนี้อยากให้เขาเข้ามามอบตัวหรือไม่ตำรวจ
ก็ไปจับตัวมาให้ได้โดยเร็วฟังเสียงลูกสาวคนโตค่ะ
เข้ามาปุ๊บพ่อหันไปมองหน้าเฉยนี่แหละค่ะ เหมือนเหลือบไปอะ แล้วเขาก็พูดว่า พูดว่า อะไรมึงมองหน้าทำไมมึงจะเอาไงกับกูแล้วเขาก็ยิงเลยถึงพ่อหนูจะตายก็อยากให้แบบ ดำเนินเรื่องต่อค่ะ อยากให้เขาติดคุก
ดำเนินคดีอะค่ะเงินไม่น่าจะถึงหมื่นอะ ค่ะไม่น่าจะทำกัน แรงแบบนี้ค่ะน่าจะ ต่อยอย่างนี้ต่อยอะไรก็ได้ไม่น่าจะยิงให้ตายอะค่ะ
นอกจากพูดคุยสอบถามครอบครัวของผู้เสียชีวิตถึงสาเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปสอบถามชาวบ้านคนอื่นด้วยเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านคนอื่นซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุ
ก็คือเขาเป็นคนรับจ้างเลี้ยงไก่ให้ผู้ก่อเหตุ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าบ้านสองคนนี้ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายอยู่ใกล้กันมาก

แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุมาระบายให้ฟังเป็นความเครียด
บอกว่าผู้ตายมาติดเงินมาค้างเงินไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่จะเอามาคืน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะกล้าถึงขนาดมาก่อเหตุยิงผู้ตายแบบนี้
ทั้งนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวนะคะ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ